คุณผู้ชมค่ะนะคะข่าวแรกของช่วงเย็นนี้เราไปติดตามความคืบหน้า
เรื่องคดีความของคนในวงการบันเทิงกันหน่อยค่ะ
เริ่มต้นกันที่คดีของน้องก้าวเกิกพลค่ะ

น้องก้าวเนี่ยมีคดีฟ้องร้องนะคะกับคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่สารทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
น้องก้าวเนี่ยค่ะก็ได้มานะคะที่คดีมาเรื่องคดีความ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันก็ฟ้องคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
ปมปัญหาเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะคะ
ในความผิดต่อพรบลิขสิทธิ์นะคะ
น้องก้าวบอกนะคะว่าเรื่องคดีก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางยุติธรรมค่ะ
เชื่อว่าสารจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
พอพี่นักข่าวถามว่าถ้าเจนนี่เสนอจ่ายเงินจะเปลี่ยนใจหรือไม่
น้องก้าวจะตอบว่าอย่างไรไปฟังเลยค่ะ เจตนาผมก็คือไม่อยากจะได้ตังค์แล้ว
นะคะสำหรับคดีนี้นะคะศาลก็จะนัดไต่สวน
พยานอีกครั้งนะคะในวันที่ ยี่สิบห้ามก
กราคมปีหน้านั่นเองค่ะ เอาล่ะคดีของน้องก้าวกับน้องเจนนี่เนี่ยต้องรอกันไปอีกยาวเลย
นะมกราคมปีหน้าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะจบลงไปแบบไหนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาติด